ไปเที่ยวกันหน่อยดีไหมคะเผื่อใครยังไม่รู้ว่าเอ๊ะหน้าหนาวนี้ไปเที่ยวไหนดี
ไปบุรีรำเลยค่ะ เพราะตอนนี้คนเขาแห่กันไปชมปากปล่องภูเขาไฟที่เขากระโดง
รับลมหนาวกันคึกคักสุดไปเลย
หยุดยาว สาม วันค่ะนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเลยก็พาครอบครัวไปเที่ยววนอุทยานภูเขาไฟกระโดง
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเลือกได้ไงว่าเขาจะขึ้นบันไดนาคาราช สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้น
ขึ้นสู่ยอดเขากระโดงตามความเชื่อว่าจะทำให้มีอายุยืนยาว
หรือใครอยากไปสบายหน่อยข้อเข่าไม่ไหวข้อขาไม่ช่วย
ก็ขับรถขึ้นไปถึงด้านบนยอดเขาเลยก็ได้นะคะมีให้เลือก
จากนั้นก็เดินข้ามสะพานแขวนลาวา
ชมปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทมานานนับแสนปีแล้วค่ะ
โดยปากปล่องภูเขาไฟเป็นรูปโค้งวงพระจันทร์นะ

ส่วนยอดเนินด้านทิศเหนือคือเขากระโดง
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อยหกสิบห้า เมตรค่ะ
ปัจจุบันกลายเป็นสระน้ำ
แล้วก็มีเส้นทางให้เดินชมโดยรอบปากปล่องได้

รวมถึงพอไปถึงแล้วยังสามารถไปกราบสักการะ

พระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร
ประดิษฐานอยู่บนยอดเขากระโดง

เห็นตัวเมืองบุรีรำได้ด้วยนะคะ
แล้วก็แน่นอนสามารถรับลมเย็นๆ
อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาในช่วงวันหยุดนี้ได้ด้วย
เจ้าหน้าที่วรรณอุทยานภูเขาไฟกระโดงก็บอกว่า

ก็มีกิจกรรมวิชาการในจังหวัดบุรีรำด้วย
นักท่องเที่ยวเข้าชมภูเขาไฟกระโดง

ถือว่ามากกว่าช่วงเวลาปกติเท่าตัวเลยค่ะ

ไม่ต้องแย่งกันไปจังหวัดที่มันแน่นนะนะ